ก่อนหน้านี้เป็นข่าวเยอะในมุมของข่าวบันเทิงนะคะ

แต่ว่าวันนี้มันเป็นในเรื่องของการโกง
มูลค่าความเสียหายรวมแล้ว ยี่สิบแปด ล้านบาทนะ

ผู้เสียหายมากถึงแปดสิบคนนะคะ
วันนี้เขารวมตัวกันไปที่กองปราบรามนะคะ

เพื่อให้ดำเนินคดีกับเอมมี่แม็กซิม
แจ้งข้อหาก็คือช่อโกงนะคะ
หลังมีการตั้งวงแชร์ทางกลุ่มไลน์
แล้วก็ประกาศเชิญชวนให้มาเล่นแชร์
เป็นแชร์บ้านเอมมี่ในสังคมออนไลน์เนี่ยค่ะ

มูลค่าความเสียหาย ยี่สิบแปด ล้านบาทนะคุณภาคภูมิ

เสียหายกันไปแปดสิบกว่าคนได้
เขาก็นำเอกสารหลักฐานที่เป็นการ
เงินค่าแชร์อะไรแบบนี้มาให้ดู
ผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ

เอมมี่แม็กซิมเขาโพสต์ในโลกโซเชียลนะ

ไม่ได้ตั้งวงเดียวด้วยหลายวง

คนเอมมี่แม็กซิมเขาก็ดัง

เล่นกันเป็นหลักแสนนะเล่นแชร์

เขาบอกว่าเขาเข้าร่วมวงของเขาเนี่ยหกแสนบาท

รวมเอมมี่ด้วยในสิบสามมือเนี่ยนะคะ

อ้าวไม่จ่ายเงินไม่มีเงินแล้วอะ

ขอยุบนะขอยุบวงแชร์นะ

เพราะเอมมี่เองก็ถูกโกงเหมือนกัน

ก็ยังเห็นคุณเอมมี่ไปโพสต์เฟซบุ๊ก

เปิดรับแชร์ตามปกติวงอื่น

ก็เลยไปแจ้งความที่กองบังคับการปราบราม

ก็มีการสอบปากคำผู้เสียหายนะคะ

เพราะว่าเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนี้ค่ะ
ด้วยความที่เราเห็นว่าเขาเป็นคนมีชื่อเสียง

กลายเป็นว่าคนที่เปียร์ไปเขาบอกว่าโกง

เพราะว่ามือแรกเนี่ยเขาได้ไปแล้วหกแสน
จริงแล้วเท้าเมื่อได้เงินไปแล้วเนี่ยฟรีๆหกแสนบาท
นั่นหมายความว่าเขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น
พอมือที่สี่เรากำลังจะจ่ายตังค์

เขาบอกว่าเขาไม่สามารถทำเรื่องแชร์ต่อได้

ก็คิดว่าโกงค่ะยี่สิบแปดล้านนางคงยังไม่มีมาจ่ายภายในช่วงเวลานี้หรอก
ทีนี้พอมีข่าวแบบนี้นะคะ
เราก็พยายามติดต่อไปที่คุณเอมมี่นะคะ
พอโทรศัพท์ไปก็เหมือนกับคาดว่าน่าจะปิดเครื่อง
เพราะว่าเป็นเสียงบอกว่าให้ฝากข้อความ
ก็เลยสอบถามคนสนิท
ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณเอมมี่
เขาก็บอกว่าเจ้าตัวปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์
แล้วก็ขอโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
ก็เลยชี้แจงในลักษณะที่ว่าตัวเอมมี่เอง
ก็เป็นเหยื่ออีกคนนึง
เอมมี่ไม่ได้มีเจตนาจะโกง
แต่เอมมี่โดนคนอื่นโกงสี่สิบล้านหมดตัว

ตอนนี้เอมมี่เองก็พยายามติดต่อคนที่โกงเงินเธอไปอีกที
เดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาพูดกับสื่ออีกทีนึงค่ะ

แต่ว่าในมุมของ
คนที่เขาบอกว่าเล่นแชร์กับคุณเอมมี่
แล้วคุณเอมมี่ก็หายไปเลย

คือมันคงตอบคำถามด้วยคำที่ว่า
ฉันเอาของเธอไปเพราะฉันก็ถูกโกงเนี่ยไม่ได้ไง

ก็เดี๋ยวรอฟังนะครับว่าความจริงจะเป็นอย่างไรนะครับ
ถ้าเธอพร้อมที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ